นี้หน่อยอะไรจะโหดกันขนาดนี้

ก่อเหตุในตลาดสดย่านบางใหญ่นะครับ
หาว่าวางถาดอาหารทะเลที่เวลาวางขาย

คือไงเหมือนเหมือนหนูวางสคริปเกินพี่อุ๋ยไปอย่างนี้เหรอ?
โอ้โหยกพวกรุมประชาธรรมเลย

แล้ววิ่งไล่มาเนี่ย บอก นี่ไหม บอกให้จับมาบอกสดนักเหรอ
ไม่ได้หมายถึงกุ้งหอยปูปลานะ หมายถึงพ่อค้า
โอ้อุ้ยตายตายตาย บอกให้นอน

ก็เขาก็หนีใครก็จะไปนอนให้เตะให้ต่อย

แชร์คลิปนี้เอาไว้ ชายชะกันสี่ห้าคน
รุมทำร้ายลุงเจ้าของแผงขายอาหารทะเล
จนล้มฟุบนอนกองอยู่กับพื้นนะฮะ
แล้วอีกคนนึงก็เข้ามาก่อเหตุมาทำร้ายซ้ำอีก
ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดกลางคืนนะครับ

สพบังใหญ่ได้รับแจ้งเหตุก็รีบมานะฮะ
ตลาดสดบางใหญ่โซนอาหารทะเล

แล้วก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยนะครับ
นี่วงจรปิดในตลาดนะฮะ
คนเจ็บนะครับนี่ถูก ดึงพวก ถังพวกถาดวางขายอาหารเนี่ย

พอไปตามเอาคืนก็ถูกคลุมเลยฮะ

ที่เหลือในสี่ห้าคนรุมกันแบบหือ

ค่ะที่รอยสักลายทั้งตัวใช่ไหม

ผมก็สดอยู่แล้วเห็นไหม อาหารทะเลทั้งนั้นขึ้นมาสด
ท่านผู้ชมครับจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ก็คือในเสงพลอยศรีธรรมชาติอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของแผงขายอาหารทะเล
อีกคนนึงชื่อนัทธพงศ์บุรณภาษณ์อายุสามสิบหกปี

นี่ก็บาดเจ็บเหมือนกันถูกแทงทั้งคู่

เห็นไหมคือลุงเสงเนี่ยถูกคนถอดเสื้อ

ที่ชี้ลูกศรคือลุงเสียงแกกองอยู่กับพื้นแล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางใหญ่นะฮะ

ส่วนลุงเสงเนี่ยถูกส่งโรงพยาบาลกำแพงแสน
เสงบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะกลางดึก
บอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดร้านขายอาหารทะเล

นี่ลุงเสงออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว

วันนี้ก็มาโรงพักนะฮะมาแจ้งความ
เมื่อคืนนี้นะครับมีกลุ่มชายชะกันเนี่ย

แล้วบอกให้ลุงขยับถาดอาหารทะเลเข้าไปหน่อย
ลุงก็บอกเดี๋ยวขยับให้ตอนนี้ขายของอยู่
อยู่อยู่ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาถึงมาทำร้ายเลยนะฮะ
ลุงก็เลยคว้ามีดที่ใช้อยู่เนี่ย

ไล่แทงสวนออกไปเพื่อป้องกันตัว
หลังจากนั้นก็มีกลุ่มชายชะกันเข้ามารุมกระทืบ
จนลุงนี่สลบไปเลย
แล้วยังย้อนมาทำร้ายเพิ่มอีกรอบนึงด้วย
ไม่จบแค่นั้นนะลุงเสงบอก
พอเจ้าหน้าที่พาลุงไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
คือโรงพยาบาลที่ใกล้นี่คือโรงพยาบาลบางใหญ่ใช่ไหม

มีนายนัทพงศ์ที่ว่าถูกแทงบาดเจ็บอะ
ลุงแกบอกแกก็ต้องแทงไปก่อนป้องกันตัว

คือลุงเสงที่ถูกลุมทำร้ายเนี่ยก็เจ็บเหมือนกันเนี่ย
ถูกส่งโรงพยาบาลบางใหญ่ทั้งคู่

มันตามมาถึงโรงพยาบาลมาล้อมรถกู้ภัยอีก

จะเปิดประตูรถกู้ภัยด้วย

ขับรถหนีไปโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะฮะ

คือกู้ภัยบอกเอางี้ดีกว่าลุง
ไปโรงพักก่อนสพบังใหญ่
แล้วก็ให้ลูกสาวมารับลุงที่โรงพัก

ร้านผมต้องไปบอกทุกร้านด้วยนะ

เรื่องแค่นั้นเลยหาพวกมาตีผม

ไม่ใช่พนักงานในตลาดนะ
มันพาเพื่อนมันมามาตบผมเลย
ที่ในร้านเลย

ก็มารับพ่อนะไปรักษา

ปลอดภัยแล้วคุณหมอก็เช็คอาการทำผงทำแผล

วันนี้เลยพาพ่อมาแจ้งความที่สพบังใหญ่

หลักฐานจากคลิปต่างแล้วก็กล้องวงจรปิดนะฮะ

โอ้นี่สองห้าหกหกแล้วอันทภาณยังครองตลาดสดอยู่เลยนะคะเนี่ย